เรื่องนี้ก่อนเพราะเอาใจคนรักสัตว์โดยเฉพาะ
พฤติกรรมแปลกของสิงสารสัตว์มันมีมากมาย
ซึ่งมีพฤติกรรมที่น่ารักน่าเอ็นดูแบบไหนบ้างนั้น

เรื่องราวต่อไปนี้ขอเอาใจคนรักสัตว์โดยเฉพาะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงแสนรัก
ที่มักจะมีพฤติกรรมแปลกเผยออกมาให้เห็นแบบงง
จะแปลกขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่สัตว์ใหญ่ก่อนเลย
กับเจ้าควายไทยที่ไม่พิษสมัยย่า
แต่เลิฟการกินแอปเปิ้ลเป็นที่สุด
น้องควายตัวนี้เนี่ยครับมีชื่อว่ากำไร
เป็นควายเพศเมียอายุเจ็ดปี
และกำลังมีเบบีอยู่ด้วยล่ะครับ

อาศัยอยู่ที่ข้อควายสวนป่าบ้านเสาห้า
หมู่สี่ตะบนสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ที่แห่งนี้ก็คือสารต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองนั่นเองล่ะครับ
อาจารย์เสาห้าเล่าให้ฟังว่า
มีลูกศิษย์อยากจะหนุนดวงไทยชีวิตควายตามพิธีโบราณ
จึงไปที่โรงฆ่าสัตว์และไถชีวิตควายตัวนี้มาทำพิธี
อีกทั้งยังมอบให้กับอาจารย์เลี้ยงไว้เป็นอย่างดี
และที่น้องกำไรชอบกินแอปเปิ้ล

ทางอาจารย์ได้ทำการลาแอปเปิ้ลจากแม่แก้วเรือนทอง
แล้วทางลูกศิษย์ได้พาแอปเปิ้ลนำมาให้น้องกำไรกิน
น้องก็เคี้ยวแบบฟินปลื้มปริ่มเอามากเลยล่ะครับ
กินของดีซะด้วยนะแกเนี่ย
ตั้งแต่นั้นมาทางอาจารย์และลูกศิษย์
ก็นำแอปเปิ้ลจากศาลแม่แก้วเรือนทอง
มาให้น้องกำไรได้กินทุกวันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เรื่องของการกินยังไม่หมดไปต่อกันที่สุนัขแสนรู้ชอบกินเครปเฮ้ย
สุนัขชอบกินเครปที่เราพูดถึงก็คือเจ้าลักกี้
ลูกค้ากิติมศักดิ์ของร้านเคลปเช็คอินน่านนั่นเองล่ะครับ
ลักกี้ตัวนี้เนี่ยเป็นสุนัขจรที่อยู่แถวบริเวณร้านเคลป
มันมักจะมานั่งรอที่หน้าร้านอยู่บ่อย
ซึ่งเจ้าของร้านก็ใจดีใจดี

ปรากฏว่าลักกี้เนี่ยกินเครปอย่างอร่อย
ไม่แคร์สายตามนุษย์เลยล่ะครับ
สงสัยจะติดใจในรสชาติความอร่อย
หลังจากนั้นเจ้าลักกี้ก็มานั่งรอกินเคลปทุกวัน
คุณวุฒิพัฒน์ผูกดวงเจ้าของร้านเครปเช็คอินน่าน
อยากแชร์ความน่ารักของเจ้าลักกี้

ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์และแชร์ต่อกันเยอะแยะมากมาย
จนตอนนี้เจ้าลักกี้กลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
จบเรื่องของการกินไปต่อกันที่เรื่องของการดูกันบ้าง
กับแมวแสนรู้ชอบดูโทรทัศน์

ไปกันที่บ้านเลขที่สี่สิบหกหมู่สามตะบนช้างแรก
อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขัน
ที่นี่เนี่ยครับมีแมวอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าหมูตุ๋น
เป็นแมวไทยอายุประมาณห้าเดือน

พฤติกรรมของเจ้าหมูตุ๋นนั่นก็คือชอบดูโทรทัศน์
โดยเฉพาะถ้าวันไหนมีภาพยนตร์ด้วยแล้วก็
จะตั้งใจดูเป็นพิเศษเลยล่ะครับ

โดยรวมเจ้าหมูตุ๋นจะใช้เวลาในการดูทีวีแต่ละคืนเนี่ย
ประมาณยี่สิบนาที
เรียกได้ว่าเป็นแมวที่มีความรักความบันเทิงพอตัวเลยล่ะครับ

เออหมูตุ๋นอย่าลืมเปิดตลอดข่าวนะลูกนะ

เดี๋ยวหมูตุ๋นดูเลยหลังจากวันนี้ดูเลย